พออยากไปเที่ยวก็ต้อง ไปเที่ยวดูคอนเสิร์ต ค่ะ

มันจะได้สนุก สะบัดสลังแคสปริวเลยทีเดียว
สปริว คำศัพท์ใหม่ขึ้นมาตลอด
นี่ไปดูกันหน่อยเวลาไปเที่ยวกันไปดูคอนเสิร์ตกันเนี่ย
ก็ต้องชวนพักพวกไปแต่คุณเคยคิดบ้างไหมว่า
พักพวกที่คุณเชิญไปนั้นเขาเต็มใจไปจริงหรือเปล่า
แล้วถ้าเขาไม่เต็มใจไปแล้วก็อาการมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน เดี๋ยวนะ โดนใครบังคับมาหรือเปล่าคะ เนี่ยพอ
กวาดสายตาไปดูสิครับรอบเขาก็สนุกกันใช่ไหมล่ะ

พอเอามาแบบนี้โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
คลิปนี้ก็เลยเป็นที่โด่งดัง
เพราะมันค่อนข้างจะตรงข้ามกับ
บรรยากาศรอบข้างนะครับ ใช่ครับ ตรงข้างหัวหน้าของพี่เขา
มันก็มีหลายคอมเมนต์ที่ทวงถามกันมาว่าแหมพี่มาทำอะไรที่นี่
บางคนบอกสงสารพี่จังเลยครับ ค่ะ

ชอบชอบเหรอครับชอบให้พี่เขาเป็นแบบนี้เหรอครับ
ชอบคลิปนี้ตลกดี
บางคนบอกเราเชื่อว่าเธอจะเป็นแบบนี้เราก็แท็กเพื่อนไป

เรียกว่าเวลาเพื่อนไม่อินกับเราด้วยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ก็ยังไงซะมันก็ต้องมาเพราะเพื่อนชวนมาไง

แต่พอมาแล้วเป็นแบบนี้บางทีเพื่อนก็รู้สึกผิด
ผิดคนหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นห่วงเพื่อนว่าเพื่อนเราไม่สนุกหรือเปล่า แต่เราสนุกมากนะคนข้างๆสบาย